เขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งออกมาจากเรือนจำได้ประมาณปีกว่าก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของยาเสพติดอ่ะนะคะตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำคนเจ็บที่ไปด้วยกันกับผู้ตายเนี่ยค่ะเขาก็พอให้การได้เขาบอกว่าก่อนที่จะมีคนร้ายมายิงเนี่ยนะมีคนติดต่อผู้ตายบอกว่าให้ไปเอารถจักรยานยนต์หน่อยแล้วผู้ตายออกไปไปเอารถจักร
มาเรียกให้ไปเอารถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นนกต่อหรือเปล่าเรียกออกมาแล้วก็ให้คนร้ายมาดักก่อเหตุหรือเปล่าอะนะคะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.ลำทับจังหวัดกระบี่ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ายิงกันที่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่ห้าตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับ บ้านหลังนี้เป็นลักษณะของตึกแถวอะนะคะเปิดเป็นร้านขายของชำ ที่ลานปูนประตูหน้าบ้านเลยอะค่ะก็พบศพเจ้าของบ้านถูก
คนนี้แหละค่ะเป็นพยานคนสำคัญที่จะสามารถเล่าได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาตามให้ผู้ตายไปเอารถจักรยานยนต์
ในพื้นที่อำเภอคลองท่อม จากนั้นเนี่ย ผู้ตายก็เลยชวนเพื่อนให้ไปด้วยกัน
ก็คือในบอยนามสมมุติคนนี้ค่ะก็ขับรถกระบะกันออกไป
ขนรถจักรยานยนต์เอารถจักรยานยนต์ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับมาที่หน้าบ้าน
พอเอารถจักรยานยนต์ลงจากรถกระบะเรียบร้อย ผู้ตายกับเพื่อนก็ยืนคุยกันแป๊บหนึ่ง
อยู่ดีได้ยินเสียงปืน เนี่ยยิงมาจากสวนปาล์มใกล้ๆบ้านน่ะนะคะ อืม
ห่างไปประมาณสักสิบเมตรได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย
ทั้งคู่เขาก็วิ่งหลบกระสุนจนเสียงปืนเงียบ
สุดท้ายนายพงพิพัฒน์เจ้าของบ้านเสียชีวิต
เพราะว่ากระสุนเข้าไปกลางหลังเต็มเลยอะค่ะ
ส่วนในบอยนามสมมุติที่เป็นเพื่อนเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
ถูกกระสุนเข้าที่ปลายคางบาดเจ็บก็คือเฉียดไปนิดเดียว
บอยคนนี้ยืนยันว่าไม่รู้นะคะว่าคนร้ายเนี่ยมากันกี่คน
แต่ได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย
แล้วก็พยายามหลบหนีกันกระโดดหนีกันนะคะ
แต่สุดท้ายเพื่อนถูกยิงเสียชีวิตส่วนตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บ
ทุกรถเอ้ยมันจากคลองถม ทุกรถเร็ดนะครับผม
ไปบ้านเนี่ยซึ่งคุณตั้มคำว่า ไป
ป้าผมต้องมาหน่อยเรื่องพวกอะไรไหม
มันเลขก็โตว่ามันตรงกันไหม
นอนลงบุ้ม มุ่นรัวเลยระเบิด.

บุ่มอันนั้นโอ้โหอะไรระเบิด
ทีนี้ป้อมป้อมป้อมป้อม
กี่นัดเลย ไม่นัดผม
ไม่ ถึงก็ไม่เจ็บ
โอ้ความแรงเลือดออกก็วิ่งเลย
ทีนี้ค่ะทางตำรวจก็ได้มีการตรวจสอบ
ประวัติของนายพงพิพัฒน์ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเคยมีประวัติต้องโทษ
คดียาเสพติดตั้งหลายครั้ง
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ปีกว่า
ในช่วงที่ผู้ตายต้องโทษ
เป็นขาใหญ่คนหนึ่งในเรือนจำเลยค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยมุ่งปมสังหาร
ที่เรื่องขัดแย้งปัญหายาเสพติดกับกลุ่มคนร้าย
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ใช้ปืนอย่างน้อยสองกระบอก
ดักซุ่มรอผู้ตายอยู่ในสวนปาม

น่าจะเป็นมือปืนระดับพระการที่วางแผนมาเป็นอย่างดี

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดที่คาดว่าคนร้ายซุ่มอยู่ในสวนปามข้างบ้านนะคะ

ก็เจอปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ในป่าย่า
จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่คนร้ายซุ่มอยู่นะคะ
ตกอยู่ปลอกหนึ่งก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
พันธุ์ตำรวจเอกพิษนุอัชนะพรกุล
ผู้กำกับการสพลำทัพบอกว่าเบื้องต้นสั่งการให้ชุดสืบสวน
นำพยานทุกปากมาสอบนะคะ
ว่าผู้ต้องสงสัยกับกลุ่มคนร้ายเขาติดต่อกันยังไง
คาดว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะติดต่อกับผู้ตาย
เพราะว่าน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
ทำให้รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี
แล้วก็ต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
ว่าจับภาพผู้ต้องสงสัยได้บ้างหรือเปล่านะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเร่งตามตัวผู้ต้องสงสัย
รายหนึ่งก็คือคนที่โทรศัพท์มาลวงให้ผู้ตายออกจากบ้านไปเอารถจักรยานยนต์
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ขึ้นรถกระบะกลับมาถึงหน้าบ้านคนร้ายยิงเลย
เหมือนกับว่าคนที่โทรไปเรียกน่าจะรู้เห็นด้วยเป็นนกต่อหรือเปล่า
เรียกให้ออกไปคนร้ายจะได้ดักรออยู่กลับมาก็โดนยิงเลยอย่างนี้ค่ะ